บอกเลยว่าช่วงนี้วงการหมอลำฟีเวอร์แบบปุดๆนะคะ
มาแรงกันจริงตั้งแต่หน้าเวทีรวมไปถึงผู้จัดผู้จ้างงานเนี่ย
ดังหลายคู่หลายคนอย่างที่บอกไปมาคนเดียวดังไม่พอ
ต้องมากันเป็นคู่เสริมบารมีกันไปค่ะ
เริ่มกันที่วงแรกคุณผู้ชมค่ะนี่

อำนวยการแสดงโดยหมอลำสาวสุดเซ็กซี่ค่ะ
ที่แฟนเทใจให้สำหรับน้องแพลวพราวแสงทอง
เจ้าของผลงานเพลงฮิตมากมายกับสามีรุ่นน้อง
คุณบิ๊กไงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
บอกเลยว่าวงนี้เขาขึ้นแท่นเป็นขวัญใจแฟนเพลงหมอลำเลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่าแสดงแต่ละทีนะคุณดูบนเวที
ทัพแดนเซอร์เขานักร้องจัดเต็มโชว์สุดอลังการ
แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะครับ
ผ่านผลงานเพลงม่วนมาก
เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจพี่น้องที่มาร่วมชมหมอลำกันตลอดเลยค่ะ

วงนี้บอกเลยว่าปังปังปัง
สำหรับวงหมอลำชื่อดังอย่างหมอลำใจเกินร้อย
ภายใต้การดูแลของบอสบอยสิริชัย
พระเอกลิเกหน้าหล่อหวานใจของหมอลำสาวเมืองหมอแคนแอนอรดี

คู่จิ้นคุณผู้ชมตอนนี้กลายเป็นคู่จริงค่ะ
มีแฟนคลับติดตามมากมายแล้วออกงานแต่ละทีคุณผู้ชม
จุ๊บแก้มหอมแก้มจุ๊บ สัมภาษณ์เรายังจุ๊บแบบนี้เลยค่ะ

ออกงานแต่ละทีเหล่า เอฟ ซี ยกพวงมาลัยน้ำใจมาล้นคอจริงคุณผู้ชม
เชื่อเลยนะคะว่าความคนรักมากจริง
แถมงานแสดงหมอลำคิวยาวจนถึงปีหกเจ็ดนะคะ
ดูท่าโอ้โหจะยาวขึ้นเรื่อยด้วยนะคะตอนนี้
เปิดเผยกับเราเลยนะคะบอกว่าโหภูมิใจมาก

ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือกลางอีสานหรือแม้แต่ภาคใต้
ส่วนการแสดงหน้างานเนี่ยคุณผู้ชม
ก็คือตั้งใจจะนำเสนอให้ทุกเพศทุกวัยได้ดูแน่นอนเลยจ้า

ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งวงขวัญใจแฟนนะคะคุณผู้ชม
สำหรับหมอลำนามวิหกนกพงศกร
จากพระเอกหมอลำคณะระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะ
ก็ขอสารฝันให้เป็นจริงสู่การเป็นเจ้าของคณะหมอลำ
เลี้ยงดูทีมงานกว่า สองร้อย ชีวิตไม่ธรรมดาเด้อ
นอกจากจะรับตำแหน่งเจ้าของวงแล้วนะคะ
ควบพระเอกประจำคณะอีกด้วย
ปัจจุบันค่ะเจ้าตัวมีคู่จิ้น
เป็นหมอลำสาวน้องยูกิเพ็ญพกา
เจ้าของฉายาหมอลำสาวจากแดนประดิษฐ์
ความน่ารักของทั้งคู่ก็ทำให้กลายเป็นขวัญใจแฟนเลยค่ะ
ลุ้นให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่กันจริงสักที
แต่บอกเลยนะคะว่าคู่นี้เคมีเข้ากัน
เข้ากันแถมยังจับมือกันปังอย่างต่อเนื่อง

ล่าสุดเห็นน้องยูกิได้แบบว่าพวงมาลัยน้ำใจ